เอาไปดูคู่รักกันบ้างดีกว่านะครับ
คู่นี้เขาหวานจริงรายจริงสำหรับพอสรันนะคะ

หวานไม่แคร์ใครแล้วนะคะตอนนี้
นี่แหละค่ะสาดความหวานใส่กันแบบไม่เกรงใจคนไร้คู่เลยนะคะ
สำหรับพระเอกหนุ่มพอสรันกับหวานใจสาวนอกวงการเกรทชลิตานั่นเองค่ะ
ซึ่งทั้งคู่ก็เพิ่งจะฉลองครบรอบ สาม ปีที่คบกัน ห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
พอชเผยว่าแฟนสาวได้ทำเตอร์ไพรส์ด้วยการพาไปทานข้าว
แต่ว่าของคงของขวัญแทนใจอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ
มีแค่ความเข้าใจแล้วก็รักกันเอาใจใส่แบบนี้พอแล้วค่ะ
ส่วนเรื่องข่าวดีในอนาคตยังไม่มีแพลน
ตอนนี้ขอทำงานสร้างฐานะตัวเองให้มั่นคงกว่านี้ก่อนค่ะ
จริงผมไม่ค่อยอยากเลยจริง มาเล่นกันเล่นกันเล่นกัน สามปีนี้เรียกว่าทิ้งลายความเจ้าชู้ไปเลยไหมคะ ผมไม่ใช่คนเจ้าชู้ซะหน่อย
ส่วนใหญ่ผมรู้จักใครก็น้องจะรู้จักด้วยไง
ไม่ได้ตัดปัญหาเป็นคนแบบว่าชอบพาไปรู้จักกับพี่เรา
อย่างเพื่อนน้องเราก็รู้จักหมดรุ่นน้องอะไรอย่างนี้
หวานไปไม่ต้องแคร์ใครแล้วนะคะ
ถึงว่าจะมีกระแสก่อนหน้านี้กับเรื่องครอบครัวของเขากับพี่สาวเขา
แต่ว่าเชื่อว่าคู่นี้อาจจะฝ่าฟันปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะ